เยอะเห็นเมื่อวานผมทราบว่าพี่เบิร์ตโดนคนส่งข้อความไป
จากท่านประธานาธิบดีรัสเซียใช่ไหม โอ้น่าเห็นใจเลยน่าเห็นใจขึ้นมาเลยอะวลาดิมีร์
ปูตินสิ้นไรไม้ต่อขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

คือมิจฉาชีพสมัยนี้เขาไปอ้างอิงเหตุการณ์ปัจจุบัน
ต้องมีความเชื่อมโยงนิดหนึ่ง
เออแต่คนที่โพสต์นี้เป็นภัยวันวรรณบุตรนะ
แล้วบอกว่าไม่ค่ะดิฉันไม่สนับสนุนสงคราม
เพราะว่าโดนส่งไปเหมือนกัน
นี่คุณผู้ชมถึงขั้นกับขนาดนี้แล้วคือ
คุณมิตรคุณมิจฉาชีพคนเขาได้เขาคงไม่เชื่อคุณหรอกเนอะ
ประธานาธิบดีรัสเซียจะส่งข้อความมาหา
แล้วขอเงินห้าสิบบาทเอาไปสงครงสงครามอะไรมันไม่ใช่หรอก

ใครได้ข้อความนี้ก็ดูไว้แล้วกัน
ก็มิจฉาชีพช่วงนี้เยอะมาทุกรูปแบบแล้วกันนะครับ